เหนือจากข่าวที่จะได้ดูต่อไปคือข้างหลังแล้ว

เผาศพจนเมนร้าวอะครับ
ร้าวลามขึ้นไปนะคุณผู้ชมชาวบ้านเห็นแล้วไม่สบายใจ
เดี๋ยวมันจะระเบิดเหมือนวัดในกรุงเทพ กลัวมันแตกถล่ม
นี่ดูสิคือเผาทั้งวันทั้งคืนวัดนี้เขาเผาให้ฟรีนะ

ลูกศิษย์ลูกหาที่พอจะมีสตุ้งสตางค์ก็
อะเดี๋ยวจะรวมกันซ่อมให้แล้วกัน
เดี๋ยวมันจะระเบิดเหมือนเมนในกรุงเทพซะก่อนนะครับ
เป็นรอยร้าวตั้งแต่ปลายเมนลงมาถึงหลังคาเลยครับ
อันนี้คือเมนของวัดป้อมรามันนะฮะ
ตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอายุทยา
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เมนอันนี้
เผาศพคนติดโควิดติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวัน
จนพาท่านไปเห็นเฮ้ยมันล้าวฮะ

เดี๋ยวขอซ่อมแซมก่อนที่มันจะระเบิดนะครับ
หรือว่าพระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสวัดป้อมรามันบอกว่าทางวัดเองก็เผาศพให้กับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ ไม่ได้คิดเงินกับญาติคือเผาให้ฟรีแหละนะครับหลายปีแล้ว
แล้วก็ช่วงนี้คนติดโควิดตายเยอะศพผู้ยากไร้ก็เยอะ
เอามาเผาติดกันทุกวันทั้งวันหลายวันทำให้ปล่องเมนมันก็คงมีความร้อนแหละครับ
เตาเผาของวัดเองมันก็เป็นเตาแบบไร้ควันนะฮะทำให้มันชำรุดแล้วก็แตกร้าว
แต่ว่ามันยังไม่ได้ระเบิดนะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องเร่งซ่อมแซมเป็นการด่วนนะฮะ

เมนประเภทนี้ใช่ไหม มันจะเก็บความร้อนอะเก็บความร้อนพอมันจะใช้หัวฉีดเป่าแล้วไอ้พัดลมเป่า
ร้อนจัด เพราะเราเอเขาเรียกว่า ตอนนี้เราก็ต้อง
วันนี้ก็ให้ช่างเขาเรียก เหล็กมาสวมให้อีกที

แต่ว่าการซ่อมแซมเมนก็ต้องใช้ปัจจัยเยอะนะฮะ
ก็เลยมีทางด้านของผู้ใจบุญคือคุณชัดชัยสาตราภัยพร้อมกับภรรยา
ซึ่งเขาก็เป็นนักธุรกิจร้านกาแฟย่านมหาหน้าในกรุงเทพ
ก็รู้ข่าวเข้านะฮะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แดงอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวมันจะพังมากกว่านี้ก็เลยออกปัจจัยซ่อมเมนให้หมดเลย
จะได้กลับมาใช้งานในการเผาศพให้กับญาติโยมแล้วก็คนที่เป็นโควิดกันต่อไป
แล้วคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในห้าวันหลังจากนี้นะฮะ